ก็จะเป็นการแย่งชิงพื้นที่นะครับสำหรับทีมจ่าฝูงอย่างแท้จริงในช่วงครึ่งทางแรกของบอลโลกนะครับ
เมื่อวานนะครับทางอากิระนิชโนก็นำลูกทีมครับลงฝึกซ้อมก็ไม่ให้สื่อมวลชนได้เก็บภาพแบบเต็มรูปแบบ
เพราะว่าได้นักกีฬามาครบแล้วทั้ง ยี่สิบสาม คนนะครับทั้งตัวที่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็นักเตะที่เป็นไข้ด้วย
นักเตะที่แยกซ้อมก่อนหน้านี้มีสุพรัตน์เหมือนตานะครับกองหน้าวัยสิบเจ็ดก็เจ็บนิดหน่อยครับจากเกมที่อุ่นเครื่องกับคองโกแล้วแยกซ้อมหนึ่งวัน
ปัจจุบันเนี่ยเขาอายุไปแค่สิบเก้าปีครับแล้วก็ประเดิมสนามให้กับทัพช้างศึกชุดใหญ่ไปแล้วสองเกมด้วยกันนะครับในเกมเสมอเวียดนามแล้วก็ชนะอินโดนีเซีย
แล้วก็ล่าสุดในเกมอุ่นเครื่องนะครับที่เจอคองโกที่เสมอ หนึ่งหนึ่ง ก็เล่นในช่วงครึ่งแรก
ดาวเตะจากเชียงรายยูเต็ดนั้นบอกนะครับว่าในแง่ของการปรับตัวมันดีขึ้นตามลำดับครับ
แล้วก็เข้าใจตั้งแต่รุ่นพี่มากยิ่งขึ้นรู้สึกว่าผ่อนคลายจากการเข้ามาทีมชาติแรก
แล้วก็กดดันเหมือนกันนะครับแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็เริ่มที่จะ โตขึ้นนะครับตามสเต็ปของมัน
และเขาก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยเขามีความเป็นอาชีพมากขึ้นจากการเข้าแคมป์ทีมชาติไทย
แล้วก็ต้องการจะพัฒนาตัวเองต่อครับ
เคยเป่าเกมที่เราเห็นบนหน้าจอคือเกมที่ทีมไทยอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์
แล้วก็อีกหนึ่งเกมนะครับ เขาเคยเป่าล่าสุดเลยก็คือเป่าทีมสโมสรจากไทย
แล้วก็เริ่มแข่งขัน สิบเก้านาฬิกาในวันพรุ่งนี้นะครับที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต